คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
การแสดงความยินดีให้กับคู่หวานของวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ
คบหาดูใจกันมาประมาณสองปีกว่าแล้วแหละนะคะ
ขอแต่งงานน้องนายชนุตราเลย
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยไปเที่ยวไกลถึงแอฟริกาใต้ ค่ะ

และแม้อายุจะห่างกันถึงยี่สิบเอ็ดปี
แต่เชื่อไหมคุณว่าไม่เป็นอุปสรรคต่อความรักในครั้งนี้นะคะ
โดยผู้จัดการส่วนตัวได้โพสต์โมเมนต์หวานนี้ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
รวมไปถึงเพื่อนร่วมวิกหมอชิดอย่างนิววงศกร
แล้วก็นาวที่สานาทก็ไม่พลาดที่จะร่วมมาแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ตายแล้วเป็นโมเมนต์หวานเนาะคุณเนาะ
ต้องบอกว่าคนสดตายเรียบเลยนะคะ
ส่วนเรื่องงามยามดีจะมีขึ้นเมื่อไหร่นั้น
อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรออัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะ
แต่ว่าที่แน่คือตอนนี้เนี่ยพี่เคลลี่เตรียมสละโสดแล้วนะคะ
อายุอนามของพี่เคลลี่เนี่ยไม่น้อยนะคะคุณผู้ชม
สังเกตว่าคู่นี้เขาหวานกันมากนะ
เฉพาะช่วงที่พี่เคลลี่แบบเสียใจ
ช่วงที่คุณแม่พี่เคลลี่เสียน้องนายก็จะอยู่ข้างตลอดเลย ก็เรียกได้ว่าผ่านทั้ง
เรื่องราวที่สุขผ่านทั้งเรื่องราวที่ทุกข์
มาด้วยกันทั้งคู่แล้วและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว
ที่สำคัญตอนเราคุกเข่าขอแต่งงานเนี่ยก็มีเสื้อคู่ด้วยนะคุณ

ซีบล่ามาลายนี่อายกันไปเลย
ต้องเข้าไปแอฟริกาใต้ไงก็ต้องให้เข้ากับธีมหน่อย